ตีกันระเนระนาดเพราะลูกระนาดเป็นเหตุ
คุณวิวาทะกันด้วยวิวาดกันด้วยนะฮะ
ฝ่ายหนึ่งอยากให้รื้อลูกอนาจ
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าลูกละนาดหรือว่าหลังเต่า
หรือว่าเนินชะลอรถมันดีป้องกันอุบัติเหตุ

แต่สุดท้ายเถียงกันไม่ลงตัวฟาดกันเลยฮะดูฮะ
พวกมึงอะขับชนน้ากูกันน่ะ โอ้ยควายพูดได้เลยเกิด
ไม่เคยใครหน้านี้เลยพูดแบบหยาบๆเลยแต่แต่เอาจากกูก็ได้ ทำไมจะเป็นเรื่องเป็นไปเลย เลิกเลิกแยก ให้เป็นไปเลย ผ่านที่มานานแล้วอย่านะอย่านะอย่า เลิกเลิกแยกเลย เลิกเลิก

ทุกท่านครับอยู่ชุมชนหมู่บ้านเดียวกัน
แต่สุดท้ายลูกละนาดเป็นเหตุฮะ

นี่เห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อน้ำเงินทั้งชุด
คล้ายเจ้าหน้าที่หน่วยงานสาธารณสุขหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
เขากำลังไปรื้อไปรื้อไปขุดนะฮะ
ไอ้ลูกละนาดนี้หรือว่าหลังเต่าหรือว่าเนินชะลอรถนี้ด้วยตัวเองเลย
เพราะมันเป็นเหมือนยางอะไรนะยางมะตอย
ไปขุดไปเก็บไปกวาดเอง
ในขณะที่ชาวบ้านหลายคนมายืนด่าบอกเอามาขุดแบบนี้ทำไม
ลูกละนาดมาป้องกันอุบัติเหตุมันก็ดีอยู่แล้ว

จนสุดท้ายนะนี่ครับใครเปิดก่อนล่ะคุณ
เถียงไปเถียงมาเนี่ยพี่ชุดน้ำเงินทั้งชุดเนี่ย
เอาไม้กวาดไปฟาดอีกคนนึงก่อนนี่พัว
หลังจากนั้นชายเสื้อส้มนะก็เข้าไปต่อยเลยนะฮะ

ชาวบ้านบางคนบอกเอออย่าไปห้ามหมายถึงว่า

ตัว อุ้ยแล้วเนี่ยผู้ชายเสื้อส้มที่เขาคือประธานชุมชนนะ

ส่วนพี่ชุดน้ำเงินทั้งชุดหน้าหล่อกว่าแต่ว่าก็ตัวเล็กกว่า
ชกกันไปมาจนกระทั่งมีชาวบ้านเขามาช่วยกันแยก
เพราะไม่อยากให้ทะเลาะกันเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีฮะ

เพราะลูกละนาดแค่นั้นเองนะครับ
พัฒนาสองตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะฮะ
ไปดูที่เกิดเหตุนี่ลูกละนาดถูกลื้อไปนะครับ

ก่อนหน้านี้มีการสร้างเนินลูกละนาด

เพื่อเป็นการชะลอความเร็วของรถ

ก็ไปถามชาวบ้านตรงนี้ที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ

มีพี่วันอ้วนพลีเนี่ย
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเหตุการณ์ทะเลาะชกต่อยกันเนี่ย

ฝั่งหนึ่งคือประธานชุมชน คนเสื้อส้ม นะ ก็ มี
เป็นคนไปขอให้เทศบาลเหมือง มาสร้างลูก ระนาดให้แต่เรา ก็เห็นว่า
เพราะว่ารับฟังความคิดความเห็นจาก คนในชุมชน แล้ว ที่มาทำตรงนี้ก็ก็ดี ค่ะ
แล้วก็เป็นการป้องกันอุบัติเหตุในชุมชน
เพราะหมู่บ้านของเรามีรถเข้า ออกจำนวนมากตามถนนอะไรด้วยมีรถคะ
ใช้ความเร็ว ทำให้เกิด อุบัติเหตุบ่อย ก็ไม่อยาก ให้มีการทะเลาะกัน
แต่หลังจากสร้างเสร็จก็มีชายในคลิปนะครับ

เขามักจะไม่พอใจเรื่องแบบนี้
ทำให้ชาวบ้านที่เขาเห็นดีเห็นงามเรื่องของการสร้างลูกละนาดเนี่ย
เขาก็ด่าทอไปแล้วเกิดการชกต่อยกันตามคลิป
พี่วันบอกโอ้โหพี่ก็พยายามจะห้ามนะเราลูกบ้านเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ ไปสอบถาม ประธาน ชุมชน คน ใส่เสื้อสี ส้ม ให้เขา เข้าใจทั้งสองฝ่าย อะเนาะ ค่ะ
ชกต่อยกับผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ประธานชุมชนคือนายสุชัยจันดำอายุสี่สิบสามปี

จริงแล้วผมก็ทำตามลูกบ้านมติลูกบ้านเลย
ที่เขาร้องขอมาให้หน่วยงานราชการมาทำลูกละนาดให้หน่อย

แต่อีกฝั่งเขาอ้างตัวว่าเป็นนิติบุคคล
เขาก็มาลื้อโดยภาระการไม่ผ่านความเห็นชอบของชาวบ้าน
จึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้แหละครับ
ทีนี้ต่างคนต่างฝ่ายก็ไปแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายกันแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ครับเราก็พยายามที่จะอยากติดต่อชายเสื้อน้ำเงินที่ตัวผอมนี่นะ
ว่าเขามีเหตุผลกลใดในการที่เขาต้องการรื้อลูกละนาดออก

มันก็ป้องกันอุบัติเหตุชะลอรถได้
คือเขาบอกว่าแบบในมุมว่ามาสร้างตรงทางเข้าหมู่บ้านหรือเปล่า
แล้วนิติเนี่ยคือเขาเป็นของหมู่บ้านถูกไหม
ส่วนประธานชุมชนนี่คือชุมชนรอบนอกมัน

นิติเขาก็แบบเขาอยู่ในหมู่บ้าน
เขาไม่อยากให้มีลูกละนาดมาแบบอยู่ทางเข้าหน้าหมู่บ้าน

แต่ก็คือต้องดูไงว่าพื้นที่ถนนเนี่ยจริง

ตีกันละเนละนาดเพราะลูกละนาดลูกเดียว